คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องนี้หน่อยค่ะ

ต้องบอกว่าข่าวนี้มันดังมาจากทวิตเตอร์นะ
คนเขาแชร์กันแล้วไอ้คลิปที่มันออกมาเนี่ย

ลักษณะเหมือนกับโอบกอดกอดเอวนักเรียนหญิง
แล้วเพื่อนนักเรียนด้วยกันเนี่ยแอบถ่ายมาได้ค่ะ
ทีนี้เรื่องนี้มันจะเป็นยังไงต่อ

มีมาให้ได้ตามกันใช่ข่าวนี้หรือเปล่าที่พี่บอกอะ
ก่อนจะเล่าคุณผู้ชมครับ
ถ้าลูกถ้าหลานผู้หญิงไปโรงเรียนนะ
เดี๋ยวถ้ากลับมาเนี่ยอย่าให้เล่นแต่โทรศัพท์
มาดูคลิปข่าวย้อนหลังของข่าวนี้หน่อย

ว่าไอ้คนแบบนี้มันมีอยู่

จริงวงแดงเราจะพยายามวงมือ
ของครูผู้ชายที่มาโอบกอด

เห็นใส่ชุดนักเรียนเลยเด็กเขาใส่ชุดพื้นเมืองนะคะคุณผู้ชม

อันนี้ชุดพื้นเมืองแล้วนี่เราทำภาพนิ่งไว้
อันนี้ดำที่มันโผล่ออกมาคือมือของครูผู้ชาย
โอบจากด้านหลังอยู่ตรงสะโพกแบบนี้แล้วมีบีบด้วยนะตรงนั้นอะ
เด็กทำอะไรอะเด็กร้องได้ไหมกรี๊ดได้ไหมโวยวายได้ไหม
ไม่ คืออย่างนี้คุณผู้ชมมีกล้องไหมเอากล้องกล้องกล้องมาทางผม กล้องมาทางผมคือคุณผู้ชมฮะ ค่ะ
คือมือที่วางไปเนี่ยนอกจากวางตำแหน่งที่มันไม่เหมาะสมแล้วเนี่ย
มันมีการขยับมือด้วย เข้าใจไหม
ก็เหมือนกับแบบจะบีบจะอะไรยังไง มันมีการขยับมือด้วย

เพราะอะไรล่ะมีคนที่อ้างว่าเป็นสิทธิ์เก่า
แล้วก็เคยโดนเหมือนกับโดนคุกคามทางเพศเหมือนกัน

คือเขาใช้เขาเรียกครูว่าชีนะจริงครูเป็นผู้ชาย
เรียกสรรพนามแบบนี้ชีทำแบบนี้กับทุกรุ่นค่ะ
ไม่มีใครกล้ายุ่งด้วยค่ะเพราะว่าทุกคนกลัวชีหมดเลย
แล้วเนี่ยแฮชแท็กนี้ในทวิตเตอร์เนี่ยดังมาก
แฮชแท็กโรงเรียนโรงเรียนชื่อไม่ดังขาวเหลืองหน้าจุด
ตรงนั้นน่ะคือบอกพิกัดที่ตั้งนะว่าอยู่ตรงไหน
ไม่คือไอ้ภาพนี้ คือไม่ต้องไปรักเอ็นดู
เด็กมันโตแล้วเด็กมันโตเป็นสาวแล้ว
คุณทำแบบนี้ไม่ได้คุณเป็นครูผู้ชาย
ค่ะ เนี่ยเอาเด็กมาอยู่ตรงเอวครูนั่งอยู่แบบนี้ค่ะ
ซึ่งทวิตเตอร์ที่เขาออกมาแฉนะเขาบอกว่า
เป็นเด็กโรงเรียนนี้ส่วนนักเรียนในคลิปเป็นเพื่อน
คนในคลิปก็บอกนะว่านอกจากโดนเหมือนกับโอบสะโพก

แล้วเรื่องการคุกคามเนี่ยมันมีแหละแต่เรื่องมันเงียบอะ
อยากเรียกร้องให้หน่วยงานเข้าไปตรวจสอบหน่อย

เรื่องนี้มันเกิดขึ้นในโรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่ง

แล้วก็โพสต์คลิปนี้ตั้งแต่ สิบสาม ตุลา
แล้วคลิปมันแชร์เร็วมากค่ะ
นักข่าวพยายามถามแล้วแหละคนที่แชร์คลิปนี้ในทวิตเนี่ย

แล้วเรื่องนี้ต้นสังกัดว่ายังไงบ้าง

ตอนนี้ตั้งกรรมการสอบอยู่แต่เปิดเผยรายละเอียดไม่ได้
ศึกษาธิการจังหวัดเชียงใหม่ก็ทราบเรื่องนี้แล้ว
อยู่ในขั้นตอนการตรวจสอบเหมือนกัน
ถ้าผลออกมาเนี่ยมันเป็นผิดวินัยไม่ร้ายแรง
ก็ขึ้นอยู่กับทางสำนักงานพื้นที่การศึกษาค่ะ
แล้วก็ไม่รู้ว่าเขาจะพากทัน

แต่ถ้าเกิดว่าพิจารณามาแล้วไอ้เรื่องนี้มันผิดร้ายแรง
ปลดออกไล่ออกได้เลยนะคะ
มันเป็นประเด็นร้อนในทวิตเตอร์จริงค่ะคุณผู้ชม